เทศบาลตำบลสาราแดงที่เมืองอ่างทอง
มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวผู้ได้โอกาสและผู้พิการ
โดยการออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ
แล้วก็ที่สำคัญมีการส่งปิ่นโตข้าวให้แก่ผู้ยากไร้ทุกวันเลยนะครับ
โดยนายบรรจงสว่างเนธอายุ เจ็ดสิบแปด ปี
นะครับคุณตาชาวบ้านหมู่สี่ตำบลสาราแดงอำเภอเมืองอ่างทอง
รับมอบข้าวสารอาหารแห้งจาก
ท่านนายกเทศมนตรีสารโรธลาบหง
ทองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสาราแดง
โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ด้อยโอกาส
คนพิการและครอบครัวด้วยความดีใจแล้วครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสารแดงบอกว่า
คุณตาบรรจงเป็นผู้สูงอายุและยากไร้
อาศัยอยู่กับหลานพิการทางสมองเพียงสองคน

ก็ได้ช่วยเหลือครอบครัวคุณตาบรรจง

โดยทำปิ่นโตข้าวพร้อมกับขนมนมเนย

แต่ว่าก็เป็นเงินส่วนตัวของท่านนายกเทศนะฮะ

ที่ช่วยกันออกเงินโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ
แต่หากผู้ใจบุญสนใจโครงการนี้ทำปินโตข้าว

ก็สามารถสนับสนุนเงินสมทบทุนได้นะฮะ
กับการทำปิ่นโตข้าวนี้ในจังหวัดอ่างทอง
สามารถติดต่อไปได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลสาลาแดงเลยนะครับ
สำนักงานเทศบาลตำบลสาลาแดงครับ
ก็ติดต่อกันช่วยกันทำความดีได้นะคะ ใช่ครับ